ทำเป็นเล่นไม่ใช่ทุกอย่าง

พูดให้มันเพลอๆ ไอ้
คำหยาบหยาบใน YouTube ไหนได้ไม่ต้องไปจำเข้าใจไหม เข้าใจไหม
โอเคครับ เดี๋ยวไป

ถ้าครูบอกว่าอย่างพูดคำหยาบโดนนะพอทุบทามทีนะแต่ว่า

ทางเพื่อนอีกอันนึงถ้าเพื่อนบอกก็ถือทุบทางเพนะ

Ồ, anh đấy khóc.
ใช่ใช่หรือปั่นหรือตรงไหน
ฮะ เล่นนะ

วันนั้นที่ได้ทำคลิปลงไปนะครับ ก็เป็นการสอนลูกจริงๆนะครับ ไม่ได้ตั้ง
ใจที่จะ แบบ ทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็คือตั้งใจสอนลูกจริงๆ ทำคอนเทนต์
เขาพูดคำหยาบนะครับเขาไปจำมาจากใน YouTube พวกนี้ครับ แล้วทีนี้ก็ มาเตือนเขาว่าอย่าพูดคำหยาบมันไม่ดี
วันนั้นเนี่ยก็คือ พูดกับลูกก็ตั้งใจที่จะสอนเขาจริงๆนะครับ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นพ่อโหดนะครับ
นี่ก็โหดนะครับ เพราะว่าถ้าลูกทำผิดก็คือตีจริงนะครับ
ก็เคยตีเขาบ้างเหมือนกันครับ
ทีนี้วันนั้นเขาเขารู้สึกกลัวครับ
ผมเลยคิดในใจว่า ทำยังไงดี
อย่าอย่าให้เขากลัวนะครับสงสารเขา
ก็ สอนแบบติดตลกไปด้วยทำยังไง ดีลูกจะได้รู้สึกว่าเราไม่จริงจังมากแต่ก็อยาก จะบอกว่าเรื่องที่พูดหยาบมันเป็นเรื่องที่ผิดนะ คืออืม ก็ ใช่ครับ คือแบบพ่อเทพชอบเล่นกับพ่อมากเลยครับคืออืมปกติเราก็เล่นกัน

ไปนะครับ ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะ แบบต้องทำคอนเทนต์อะไร เพราะว่าปกติน้องเนี่ยก็มีนิสัยที่เป็นคนที่อารมณ์ดีสนุกสนานแล้วก็ขี้เล่นอยู่แล้วอะค่ะ วันนั้นขั้นเทพงงใช่ไหมครับ
น้องคเทพน่าจะงงนะครับว่าพ่อเอาจริงหรือว่าพ่อเล่น
เขาก็อาจจะสับสนหน่อย แต่ความตั้งใจของเราก็คือ
อยากให้ลูกเข้าใจแล้วก็ไม่เครียดก่อนไปโรงเรียนแค่นั้นเองครับ
พอโพสต์คลิปไปเราเองก็ไม่คิดนะคะว่าจะมีไว
ลแล้วก็มีคนดูเยอะขนาดนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณด้วยนะคะ ก็รู้สึกตกใจ
นี่ก็ไม่ได้คุยกับลูกเลยนะครับ นี่จะคุยเป็นครั้งแรกจะถามลูกนะครับ
พี่ขั้นเทพวันนั้นที่ถ่ายคลิปที่พ่อบอกจะตีเรื่องพูดคำหยาบ
ลูกกลัวพ่อไหม ลูกลูกคิดว่าพ่อ กลัวครับ
เล่นหรือว่าพ่อทำจริง แล้วยิ้มทำไมอะทั้งนั้น แล้วลูกยิ้มหัวเราะทำไม ทำจริงครับ ก็พ่อมันแลบลิ้นใส่ให้เทพลิ้นปาก โอ้โห เนี่ยครับก็เด็กไม่โกหกนะครับ